คุณผู้ชมค่ะเวลาสาวขึ้นแท็กซี่เนี่ยเราจะต้องระมัดระวังใช่ไหม
โชเฟอร์ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้ว
ท่านอาจจะคิดใหม่ทำใหม่นะคะโชเฟอร์ที่เป็นผู้ชาย
ก็ต้องระวังผู้โดยสารผู้หญิงเหมือนกันเพราะเกิดเหตุการณ์ค่ะ
ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงค่ะไม่รู้แกคลั่งอะไรนะคะ
จู่ตะโกนขึ้นมาในรถแท็กซี่บอกว่ามึงสมควรตาย
แล้วเอาสายสะพายกระเป๋าของผู้หญิงไปรัดคอ
โชเฟอร์ที่เป็นผู้ชายแล้วกัดหูด้านซ้าย
รถเสียหลักตกลงไปในคลองแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้ววัยรุ่นพลเมืองดีต้องไปช่วยนะคะ
สภาพผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารตอนนั้นยังอาการคือ
เหมือนคนคลั่งคนเมาอะค่ะ อยู่ในน้ำเลยนะ
อยู่แถวกกต้นกกอะไรเหล่านี้
ดูสิสภาพยังเหมือนคนเมาอยู่เลย
แล้วแกว่ายน้ำหนีไปในป่ากกตำรวจต้องไปเอาตัวแกมาค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องสักพักหนึ่งแกตะโกน
บอกว่าไงรู้ไหมแกบอกว่าให้ตำรวจผู้ชายอุ้มแกเข้าไปที่โรงพักหน่อย
ตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้โดยสารคุ้มคลั่ง
ทำร้ายคนขับรถแท็กซี่ผู้ชายจนรถเสียหลักตกลงไปคูน้ำข้างทาง
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนสายสามสี่ห้าบางบัวทองนนทบุรี
ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะไปพบรถแท็กซี่คันนี้แหละ
แท็กซี่สีชมพูขาวทะเบียนททหารสเสือสองสี่ศูนย์หนึ่งกรุงเทพมหานคร
ตกอยู่แบบนี้ค่ะมีคนขับชื่อว่านายประสิทธิ์โพแก้วอายุห้าสิบสองปี
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใกล้กันค่ะ
พลเมืองดีไปจับตัวผู้โดยสารที่ก่อเหตุได้ชื่อว่านางสาวกนกวันอายุสี่สิบปี
สภาพตอนนั้นเนี่ยคือ คนในพื้นที่เล่าให้เราฟังบอกว่ากนกวันเนี่ยคล้ายกับคนเมาอะ
พูดจาไม่รู้เรื่องที่สุดแล้วตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาเที่ยวโรงพักนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยกับกระหนกวันเอาให้แกสั่งซะก่อน
ให้แกพูดรู้เรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวคุยนะคะคุยกับคนขับรถแท็กซี่ก่อนเลยค่ะ
คุณประสิทธิ์คุณประสิทธิ์มันเกิดอะไรขึ้นท่านนี้ค่ะยังยิ้มออกนิดนะคะ

คุณลุงประสิทธิ์เล่าบอกว่าขณะที่ขับรถหาผู้โดยสารอยู่
พอมาถึงบริเวณหน้าวัดสวนแก้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
โบกรถของตนเองให้ไปส่งนางสาวกระหนกวันคนก่อเหตุ

โดยขณะที่นั่งรถมาจู่ๆกระหนกวันแกตะโกนขึ้นมานะ

ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่รับกระหนกวันขึ้นบนรถ
เอางี้ก่อนคือคุณลุงประสิทธิ์เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าคือเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบโบกรถของผม
ให้ไปส่งผู้หญิงคนนี้นะฮะที่ย่านลำลูกกาปฐุมธานี
ตอนแรกผมไม่อยากจะรับเลย
เพราะเห็นท่าทางเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เป็นคนเมา
แต่เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจใส่ชุดเครื่องแบบ
เป็นคนโบกรถให้ผมไปส่ง
ผมก็เลยตัดสินใจเอานะ
กลัวก็กลัวขี้เกียจขับรถไปส่งคนเมา
แต่ตำรวจโบกให้ก็เลยรับผู้โดยสารหญิงคนนี้
ขึ้นมาจากรถเออขึ้นมาบนรถก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
จนกระทั่งผู้หญิงก็บอกว่าไปส่งหน่อยที่จังหวัดปฐุมธานี
นี่ครับคุณลุงประสิทธิ์ก็ขับรถมาตามถนนสามสี่
เพื่อเข้าตัวจังหวัดปฐุมธานี

คือผู้โดยสารหญิงคนนี้ก็นั่งเงียบมาตลอดทางเลยนะ
คุณลุงประสิทธิ์ก็คอยเหลียวซ้ายแลขวาหันไปดูอยู่บ่อย

แล้วก็มองผ่านกระจกส่องข้างหลังเนี่ยก็มองไปเรื่อย
ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมีอาการอะไรแปลก

มีจริงอยู่ตะโกนบอกว่ามึงสมควรตาย
คนปกติที่ไหนเขาตะโกนคำนี้ออกมานะคะ
แล้วหลังจากที่ตะโกนคำว่ามึงสมควรตายแล้วเนี่ย
สุดท้ายกระหนกวันเอาสายกระเป๋าสะพายมาคล้องคอ
ของคุณลุงประสิทธิ์แล้วกระชากอย่างแรง
ยังไม่พอนะคะกัดเข้าที่หูข้างซ้ายด้วย
ตอนนั้นก็เลยมีการต่อสู้กันบนรถเกิดขึ้น
แล้วรถเสียหลักตกไปที่คูน้ำข้างทาง
ก่อนที่จะมีชายวัยรุ่นมาช่วยคุณลุงออกจากรถ

ส่วนกระหนกวันแกก็ว่ายน้ำหนีไปในป่ากกอะค่ะ

ไปหาตัวมาเจอนะคะเอาตัวมาได้ค่ะ

นี่คุณลุงประสิทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหวินาทีนั้น

เพราะว่าสายกระเป๋ามันล้างคออยู่ผมก็ดึงจากมือข้างหนึ่ง

แล้วก็กระหนกวันก็กัดหูผมอีกโอ้โหผมพยายามดึงสายออก
แล้วก็หลบจากการกัดหูขับรถก็ต้องขับ
มันก็เลยตกลงไปในน้ำแบบนั้นเลย
โชคดีผมเกือบจะจมน้ำจมท่าเหมือนกัน
พลเมืองดีแถวนั้นมาช่วยผมขึ้นจากน้ำได้
ตอนนั้นผมไม่สนใจกระหนกวันแล้วจะตกน้ำตกท่าไปอยู่ไหน
กระหนกวันไปไหนก็ไปเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะคะ
ต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะที่ท่านไม่นิ่งดูดาย
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราบอกว่าคุยกับคุณลุงประสิทธิ์ก่อน
เพราะว่าสติสัมปัชญะครบกว่ากระหนกวัน
กระหนกวันเดี๋ยวรอให้สั่งก่อนพอสั่งแล้วค่ะ
ล่าสุดช่วงสายที่ผ่านมานะคะกระหนกวันเริ่มมีสติดี ขึ้นค่ะ ครับ
พูดจารู้เรื่องมากขึ้น เราถามกระหนกวัน
เนี่ยกระหนกวันตอนนี้ตอนที่จับได้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะฮะ
กระหนกวันสาเหตุที่ทำลงไปเพราะอะไรกระหนกวันบอกว่าก็เครียดไง
เครียดแล้วทำไมอะกระหนกวันเครียดไม่มีเงินไง
ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นหมอนวดแผนโบราณแต่ระยะหลังเนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าโควิดไงคุณ
ประกอบกับวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าอันนี้กระหนกวันพูดนะ
ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่าตำรวจต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติม
กระหนกวันบอกว่าก็ลุงแท็กซี่ลุงประสิทธิ์แกขับรถไปส่งที่บ้าน
ใช้เส้นทางอื่นคือนอกเส้นทางตนเองก็ไม่รู้จัก
ด้วยความกลัวก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณลุงประสิทธิ์
แกก็เห็นท่าแล้วแหละว่าคงแบบไม่ได้เต็มร้อยนะสติสตังค์
แกก็เลยบอกว่าไม่ต้องการเอาความอะไร
แต่ว่าต้องการคือค่าซ่อมรถแท็กซี่ที่มันเสียหาย
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลของคุณลุงก็เท่านั้นนะคะ
ทีนี้เหมือนต้องย้อนเหตุเนอะสืบสาวราวเรื่องไปถึงตำรวจนายแรก
ที่โบกรถของคุณลุงประสิทธิ์ให้ไปส่งกระหนกวันเนี่ย
คือกระหนกวันถูกจับกลุ่มอะไรก่อนหน้านั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แล้วก็ไม่ได้มีรายงานข่าวด้วยนะคะ
ว่ามีการตรวจปัสสาวะหรือว่าตรวจสารเสพติดหรือเปล่าด้วยไง
หรือว่าถ้ามีอาการผิดปกติทางจิต